คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะ
เป็นคลิปของหญิงสาวหน้าตาดีเป็นชาวลำพูนนะคะ

ธอบอกว่าเธอถูกคนปลอมแอคเคาน์
ไม่ว่าจะเป็นไอจีเฟซบุ๊กติ๊กต๊อกคือเอารูปเธอไปใช้
เอาไปใช้หมดเลย แล้วก็ไปคุยกับผู้ชายเยอะมาก
เป็นร้อยร้อยคนแล้วหลอกเอาเงินผู้ชายอะค่ะเธอบอกว่าเธอก็สืบจนรู้ว่าคนร้ายเป็นใคร
แล้วก็เอารูปเธอไปใช้สองสามปีนะครับพอ
เธอสืบรู้ว่าคนร้ายเป็นใครเธอตามไปอ่า
ไปเอาเรื่อง โอ้โหไปเอาเรื่องเลย ไปที่บ้านเลยเหรอ
แต่เป็นการเอาเรื่องที่ใจเย็นที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเอาเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
กะเจ้า บ่ได้จะ ที่ต่อห้างไปได้เดี๋ยว อ่า ขอความจริงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยมันมีชื่อตัวสองคนพ่อปี้เคยแจ้งความแล้วตัวหูอ่า
แล้วเฟซบุ๊กไอจีทุกอย่างตัวหูตั้งแต่คืนตัวคลิปไปลงคนดูหลายแสน
เพราะทุกคนช่วยเหลือพี่หมดเลยช่วยเหลือมาตลอด
แต่ปี้มันมีเวลาเพราะว่าเลี้ยงลูก ตัวจะยอมภาพก่อนในส่วนนี้ ยอม

แม่แต่แต่โอชิน ยืมเมียจาก

อย่างต้องเอาตีตอนกินข้าวกับครอบครัว

พ่ออย่าง
ชอบชมพู่กับมันพีช
แล้วแบบนี้ตัวจะแก้ปัญหาอย่างไร ตัวจะให้พี่ดำเนินคดีหรือว่าอย่างอันขอลบ
ต่อหน้า ขอลบไอ้เขาทุกอย่างต่อหน้าหมดเลย งั้นโตก็ไม่ยอมหยุดทำอะต่อทำปี
มันหลายปีแล้วอะ นี่ค่ะนี่คือเสีย

ฟังแล้ว ฟังแล้วยอมยอมรับสารภาพอะคนร้ายอะยอมแบบทำเองจริงยอมแบบยอมรับอะ ครับ
นี่ค่ะแล้วสิ่งที่ขอก็คือขอแค่ให้ลบแอคเคาน์ อืม
ซิมการ์ดโทรศัพท์ขอได้ไหมขอซื้อต่อสาม
เพื่อให้ชัวร์ว่า ให้ชัวร์ว่าไม่ใช้อีกแล้วไม่ไปปลอมเอารูปเธอไปใช้อีกแล้ว
ขอซื้อต่อสามร้อยอะ ลบหรือไม่ลบจะไม่ได้ไม่ต้องกังวลซื้อซิมการ์ดมาเลยดีกว่า
คุณฟางน่ารักมากนะคุณฟางบอกว่าคือเธอเองเนี่ยค่ะ
เปิดบริษัทรับออกแบบอยู่ต่างจังหวัด เพิ่งกลับบ้านมาคลอดลูก ครับ
แล้วมารู้ว่าถูกปลอมแอคเคาน์เพราะว่าเพื่อนใน เฟซบุ๊กแคปหน้าจอส่งมาให้ดู
เอารูปเธอไปใช้แต่ใช้ชื่ออื่นนะคะ ใช่ นี่คือคุณฟางนะฮะ
เนี่ยเธอน่ารักเนอะหน้าตาดีนะคะเธอบอกว่าสิบสองมีนาคมไปแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าไม่รู้จะตามยังไงตามยากลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เธอก็เลยรวบรวมหลักฐานเองเลยนะคะแกะรอยจากเพื่อนใน เฟซบุ๊ก เป็นปี
รู้ว่าผู้ก่อเหตุชื่อเบียร์เป็นชาวอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
มีครอบครัวอยู่ที่ตำบลอุโมงจังหวัดลำพูนเธอตามไปหาถึงบ้าน
เจอว่าอยู่บ้านกับสามีไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง
แล้วก็ตอบหน้าตาเฉยว่าที่ทำไปเพราะชอบ

ยอมจ่ายเงินให้สามร้อยอะยอมขอซื้ออะ
สรุปนะคะเธอบอกว่าคนร้ายเนี่ยเอารูปไปปลอม
เฟซบุ๊กสองแอคเคาน์คนติดตาม หกพัน กว่าคน
ไอจีคนตามอีกเป็นพันนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นเด็กนักเรียนชายอยู่มัธยมเองพี่อุ๋ย

เธอบอกว่าเธอก็กำลังตรวจสอบเพิ่มนะคะ

ครับ ที่รู้ล่าสุดเพราะว่า เขาใช้เฟสปลอมขึ้นสถานะกับน้องผู้ชายคนนึง
แล้วก็เราก็เลยไปคุยกับน้องผู้ชายเขาก็ให้ข้อมูลมา
ซึ่งมีสลิปการโอนเงินแต่ไม่เชิงการหลอกค่ะ
เป็นการเต็มใจโอนหลักร้อย
พอเราได้ได้ซิมมาเสร็จเรามาเปิดดูมาล็อกอินดู
ปรากฏว่าเขาทำทำไว้หลายเฟสใช่
แต่ของเราเป็นเฟสหนึ่งที่มีคนติดตามเยอะ
เพราะเขาไปโพสต์ลงกลุ่มแบบกลุ่มหลายกลุ่มให้ให้มีจุดสนใจอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
เพื่ออะไรฮะ
เขาบอกว่าเขาชอบแต่ชอบในเชิงนี้หนูไม่ทราบว่าชอบในรูปภาพ
หรือว่าชอบที่อยากจะคุยกับคนหลายคน
ทั้งที่เขาอยู่บ้านกับแฟนเขาอะนะ
เนี่ยค่ะก็คือผู้ก่อเหตุตอบคุณฟางแค่ว่าชอบคือคุณฟางถามว่าทำไปทำไม
ผู้ก่อเหตุตอบว่าชอบชอบนี่คือชอบอะไร
ชอบรูปของคุณฟางที่ดูหน้าตาสวยหน้าตาน่ารักหรือว่าชอบในการก่อเหตุลักษณะแบบนี้
หรือชอบในการคุยกับผู้ชายคนอื่นในโลกโซเชียล
คือชอบนี่คือชอบอะไรคุณฟางก็งงนะ

งงที่คนร้ายตอบว่าทำไปทำไมทำไปเพราะชอบตอบแค่นี้
ชอบทั้งสองอย่างแล้วมั้งคือชอบลูกคุณฟางด้วยเอาลูกคุณฟางไปโกหกไปคุยกับคนอื่น
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามให้ คนที่ก่อเหตุเป็นผู้หญิงนะคะอายุยี่สิบสี่นะคะก็อยู่บ้านกับแฟนนุ่มนะมีแฟนอยู่ด้วยนะคะ
ยอมรับว่าทำจริง บอกว่าก็คุณฟางที่เป็นผู้เสียหายเธอหน้าตาดีก็เลยอยากเอารูปไปใช้ตั้งเป็นโปรไฟล์ คุยกับผู้ชายในเชิงจีบกัน นั่นไง
แต่ตัวเองก็อยู่กับแฟนที่บ้านอะ แล้วบอกว่ามีแค่รายเดียวที่ขอยืมเงินหลักร้อยเอาเงินมาเล่นเกมค่ะแต่เธอบอกว่าโอนเงินกลับคืนให้เขาไปแล้วไม่คิดว่าผู้เสียหายจะตาม ก็รับปากว่าจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกจากเรื่องนี้ ต้องเลิกกับแฟนเลยนะคะ
ผู้หญิงผู้ก่อเหตุบอกว่าจากเรื่องนี้เลยต้องเลิกกับแฟนเลยกลับบ้านมาอยู่ที่ลำปาง
แล้วตอนนี้ทางครอบครัวเราว่าไงบ้างอะ ก็อยากขอโทษนะเจ้า อยากขอโทษ ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว แล้วตอนนี้ทางครอบครัวเราว่าไงบ้างอะ เจ้า สำนึกผิดเจ้า ก็บ่ได้ว่าจ้ะแค่ว่าให้เลิกยากหยาอย่างเงี้ยเจ้า เหรอแล้วแฟนเราอะ เขาก็ว่าอยู่บ้านกลับมาที่บ้านก็ เฮ็ดตัวให้ดีๆบ่ต้องไปยากแล้วอย่างงี้จ้ะ ตอนนี้เราเลิกกันแล้วเหรอ

สุดท้ายก็เจอเคราะหกรรมเข้าไปนะฮะทำแบบนี้ ใช่ค่ะ